มีการแถลงข่าวกันอยู่ทุกวันนะครับเกี่ยวกับพื้นที่นะฮะ
ว่าแต่ละปฏิบัติการจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ
ท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงรายก็แถลงทั้งเช้าทั้งเย็น

แต่วันนี้ก็มีแถลงอยู่
โดยผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับได้ออกมาชี้แจง
เกี่ยวกับภารกิจในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยบอกว่าภารกิจยังไม่สิ้นสุดนะฮะ
ภารกิจตอนนี้คือเราหาเจอแต่ต้องพาออกมา
ใช่ยังไม่มีใครหยุดทำงานเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ
ยังต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม
น้ำก็ยังสูบอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างในถ้ำปฏิบัติงานเหมือนเดิม
วันนี้นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ราชการจังหวัดเชียงราย
และผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
แถลงข่าวนะฮะอันนี้เป็นแถลงเมื่อช่วงเช้านะครับ
ภายหลังจากทีมค้นหาพบตัวนักฟุตบอลทีมหมูป่า
ราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงาน
เจ้าหน้าที่จากต่างชาติด้วยที่ร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติภารกิจ
ในการค้นหาจนเจอตัวเด็กทั้งสิบสองคน
รอความช่วยเหลืออยู่ในจุดที่เรียกว่าเนินนมสาว
ถัดจากจุดที่เรียกว่าพัทยาบีชไปสองร้อยเมตร
โดยขอชื่นชมทีมดำน้ำจากประเทศอังกฤษด้วย
ที่สามารถเข้าไปถึงตัวทั้งสิบสามคนได้เป็นทีมแรก
พร้อมกับเสนอแนะว่าทุกหน่วยงานจากนี้ไป
ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
นำไปศึกษาเพื่อประโยชน์ในอนาคตต่อไป
ว่าทุกคนนะครับในประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนก็คงจะดีใจ ผมเชื่อว่าทุกคนวันนี้ถึงแม้จะเหนื่อยมาสิบวัน

ที่ผมบอกนะครับความยากตรงนั้นก็คือเจาะทะลุไปแล้ว

ที่หาดพัทยาปรากฏว่าไม่พบ

เพราะว่าน้ำท่วมสูง
ซิลก็บุกต่อไป
นะครับเข้าไปอีกประมาณสี่ร้อย สามสี่ร้อยเมตรประมาณนั้น ใน
จับในถ้ำเขาเรียกว่าเนินนมสาวนะครับประมาณสามสี่ร้อยเมตร
ในนั้น ก็พบน้อง นะครับเป็นที่ยินดีของทีม
อย่างยิ่งให้เครดิตนะครับ ของทีมของอังกฤษ ขอบคุณนะครับ
ทุกภาคส่วนจริงๆนะครับผมเมื่อวานผมบอกจริงแล้วว่าผมจำไม่หมดนะครับ
ทุกภาคส่วนแต่ขอเอ่ยชื่อท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ
ก็คือพลเรือตรีอภากรอยู่คงแก้วนะครับที่หัวหน้าหัวหน้าซิลนะฮะ
ที่ผมบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์นู้นนะฮะอาทิตย์นู้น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
ผมถือว่าอาจจะเป็นของสากลด้วยนะครับ
วันนี้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจากประชาชนทั่วไป
ไม่สามารถปฏิบัติงานได้นะครับ
น้องสื่อมวลชนที่กรุณาถอยรถให้ผมหมดนะครับ
ชาวบ้านราษฎรที่ยอมให้เราพร่องน้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขานะครับ
อาสาสมัครที่ขนอุปกรณ์มาจากต่างจังหวัดนะครับ
มาถึงนี่ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อมาช่วยเราเท่านั้น
ชาวบ้านหลายท่านที่เอาอาหารมา ส่งที่อบตโป่งผาทุกวัน นะครับ
มีอะไรที่ไม่สามารถกล่าวได้อีกมากมายนะครับ
ที่เราจะต้องขอบคุณ เราจะเรียนรู้ เราจะถอดบทเรียน
แล้วเราจะนำไปให้
ทุกภาคส่วนได้ศึกษานะครับว่าบทเรียนนี้สอนอะไรกับเราบ้าง
อย่างน้อยที่สุด น้องเขาจะรู้ว่า ไม่มีใครทิ้งเขา
เหมือนที่ท่านผู้ว่าบอกอะขอบคุณไม่หมดจริงนะ ใช่ค่ะ
ทุกภาคส่วนจริงเป็นประวัติศาสตร์ของการกู้ภัยจริงนะคะ
น้องออกมานี่เสิร์ชดูข้อมูลข่าวสารนี่นะ
แล้วจะรู้ว่าโอ้โห ทุกคนไปช่วยกันเนี่ย
แล้วการบูรณาการร่วมกันทำงานแบบรวมศูนย์เนี่ยนะ
เป็นสิ่งที่เป็นแบบเรียนสำหรับการแก้ไขปัญหาของไทย
ถ้าจะเจอวิกฤตอะไรอีกสักอย่างในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยังบอกว่า
แม้ว่าจะพบทั้งสิบสามคนแล้วแต่ภารกิจยังไม่สิ้นสุดนะครับ
จากนี้ไปคือการลำเลียงออกจากถ้ำนะฮะ
จะทำได้ก็ต่อเมื่อทุกคนแข็งแรงดี
โดยมีทีมแพทย์เข้าไปดูแลเพื่อฟื้นฟูร่างกายอยู่ในถ้ำ
แล้วก็ต้องรอการยืนยันจากแพทย์ที่เข้าไปก่อนนะครับ

ขณะที่ภารกิจอื่นทั้งการระบายน้ำออกจากถ้ำ
การสำรวจถ้ำเพื่อหาช่องทางอื่น
ในการนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาก็ยังไม่ยุติ

กว่าจะมีคำยืนยันว่าสามารถลำเลียงทุกคน
ออกมาทางหน้าถ้ำได้เท่านั้น
ส่วนแผนฟื้นฟูก็เตรียมการไว้แล้วเช่นกัน พบแล้วแต่ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ภารกิจขั้นแรกเราเจอแล้ว ภารกิจขั้นต่อไป
ก็ต้องกู้ภัยนำน้องเขาออกมาให้ได้และส่งกลับ
เราจะแบ่งน้องๆออกเป็นความเจ็บป่วยที่ต้องดูแลเนี่ย
ระดับแดงเหลืองหรือเขียว

เหลืองปานกลางเขียวถือว่าสบาย
เมื่อวานนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ
เราประเมินว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับเขียว
แต่สิ่งที่ นำเข้าไปให้น้องๆเขาแล้วคืออาหารบางส่วน
ยาที่ให้เป็นเกลือแร่นำเข้าไปแล้ว

ก็คุณหมอมีความเห็นว่า
เราควรจะให้ยาทุกประเภทกับน้องๆเขาเบื้องต้น
แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกได้

ก็ยังยืนยันว่าเราประชุมกัน
เรายังยืนยันว่าการที่จะนำน้องเขาออกมา

เราอุตส่าห์กู้ได้ถึงขนาดนี้แล้ว

เราจะยืนยันว่าถ้าน้องเขาปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เช่นถ้าน้ำยังเยอะอยู่
แล้วเราจำเป็นต้องพาน้องเขาออกมาต้องฝึกให้เขาว่ายน้ำได้ก่อน
แล้วเราจะใส่หน้ากากพิเศษที่เรามีไว้ให้น้ำออกมาได้หรือไม่

ภารกิจอื่น การสำรวจการเจาะถ้ำหรือการเดินอะไรก็ตาม
ในชั้นนี้ถ้ายังไม่ชัดเจนว่าทางออกใดที่เป็นทางเลือกเดียวแล้ว

จนกว่าจะมีคำยืนยันว่าเราออกทางหน้าถ้ำได้แล้ว

หรือเราจะมั่นใจว่าภารกิจอื่นไม่จำเป็นแล้ว

ในชั้นนี้ผมยังยืนยันว่าภารกิจอื่นจะเดินเข้าไป อย่างยังขนานกันอยู่

ทางออกทางเลือกอื่นยังเดินหน้าต่อนะคะ